คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แฟนนางงามกรี๊ดกันคอแทบแตกนะคะ
ปีแห่งการรอคอยกับมงกุฎนี้นะคะ
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับน้องบิ้นสิรีธรลีอารามวัฒน์ค่ะ
นางสาวไทยคนล่าสุดนะคะเธอมีดีกรีไปถึงเพศรัชกรจากรั้วมหิดลค่ะ
งานเมื่อวานนี้เขาจัดประกวดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เฉือนเอาชนะสาวงามจากทั่วโลกค่ะและที่สำคัญค่ะ
ก่อนน้องไปเนี่ยคำวิพากษ์วิจารณ์ตอนที่น้องได้รับตำแหน่งนางสาวไทยในบ้านเราเนี่ย
ค่อนข้างเยอะเลยบอกว่าน้องไม่สวยบ้างล่ะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งบ้างล่ะ
แต่ท้ายที่สุด น้องลบคำ สบประมาทได้ค่ะ You, Miriam.
นั่นก็คือตำแหน่งราชินีทวีปเอเชียเลยนะคะโอ้โห
และซึ่งในการประกวดครั้งนี้เขาจะมีรอบสปีดนะ
คือรอบการกล่าวสุนทรพฤษนั่นเองค่ะ
เปิดใจว่าเธอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยหลังจากที่คว้ามงกุฎนางสาวไทย
แต่เธอไม่เคยมีสักครั้งที่ถอดใจค่ะแล้วก็พิสูจน์ตัวเองจนมายืนอยู่นะตรงนี้
แม้คำว่านางงามจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอาชีพเพศรัชกรของเธอเลยก็ตาม
เธอก็เลยอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกนะคะ
ถ้าเกิดว่า คุณ ตั้ งใจและ ไม่ ทิ้ งความพ ยายามค่ะ Of Cheer All Women for Me is
ซึ่งสาวงามจากเม็กซิโกอูกันดาโคลอมเบียและสหราชอาณาจักร
ก็คว้าอันดับสอง สาม สี่และห้าตามลำดับนั่นเองค่ะ
ซึ่งคงไม่นานแหละเดี๋ยวน้องบิ้นก็คงจะเดินทางกลับประเทศไทย
เขาก็มีการบอกเอาไว้แล้วว่าเตรียมรถแห่
เดี๋ยวอาจจะแห่รอบเมืองครั้งหนึ่งดิฉันได้ยืนประกบข้างด้วยนะ
น้องก็น่ารักอยู่นะคะเจอตัวจริงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการ นางงามเลยนะคะ ใช่ค่ะ

ดีใจเนอะตั้งห้าสิบเก้าปีไม่เคยได้นะ